ด้วยเหตุการณ์ที่ชายคนนึงเขาบอกว่าเขาก็เรียกแท็กซี่ไป
ให้ไปส่งบ้านนะวันนั้นเนี่ยไปดื่มมาแล้วก็เมานั่นแหละ
กะว่าเรียกทางแอปเนี่ยโอเคแม่น่าจะไว้ใจได้

แอปเนี่ยเขาคำนวณราคาจะประมาณเก้าสิบบาท
ไปถึงที่เนี่ยเขาบอกแม้เขาจะเมาเนี่ย
แต่เขาเห็นแว๊บที่มิเตอร์เนี่ยเก้าสิบเก้าบาท
แต่คนขับแท็กซี่กลับฉวยโอกาสเห็นว่าเขาเมา
บอกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบบาท

เพราะว่าค่าแท็กซี่ทั้งหมดเก้าสิบเก้าบาท

อะแล้วคือพี่อะไม่โอเค
คือเมื่อกี้พี่บอกว่าร้อยห้าสิบ
ผมมีจ่ายนะผมไม่ได้ผมไม่ได้อะไรโอเค
แต่ว่าไม่พี่เห็นผมเมาผมรู้ว่าพี่เห็นผมเมา
แต่พี่จะมาโกงค่าแท็กซี่แบบนี้ไม่ได้นะ
อ่าผมมีตังค์จ่ายพี่นะผมไม่ได้อะไร

พี่คิดว่าเออโอเคจะเอาค่าแท็กซี่กับผมเยอะกว่านี้

แต่พี่ทำแบบนี้มันไม่โอเคถูกป่ะ

อืม มันไม่โอเคผมเรียกแก๊ปมาทุกวันอย่างเงี้ย
ผมนั่งเนี้ยมันไม่ถึงร้อยแต่เมื่อกี้โอเคนั่งนั่ง
แต่คือนั่งมันไม่เกินร้อยยี่สิบแต่เมื่อกี้เขาคิดร้อยห้าสิบ

แต่ที่พี่ทำไงตอนนี้พี่เข้าใจเปล่า

พี่จะมาโกงค่าแท็กซี่หนูไม่ได้ผมมีส
ตินะ โอเคครับ ผมไม่ได้
อ่าแท็กซี่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะฮะ

ก่อนที่จะจากไปพร้อมกับเงินร้อยห้าสิบบาทของน้องเขา
คือน้องเขาบอกว่าที่อัดคลิปอยู่เนี่ย

เขาก็เลยหยิบขึ้นมาแล้วจะถ่ายตรงมิเตอร์ที่มันยังไม่ดับเนี่ยไม่ทัน
เพราะว่าพอมีคนเขามาแถวนี้แล้วก็บอกว่าให้ช่วยถ่ายคลิปให้หน่อยเนี่ย

ทางต้นสังกัดแอปพลิเคชันอะไรเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยนะฮะ

แต่ว่าคนขับแท็กซี่เนี่ยฉวยจังหวะที่เห็นว่าผู้โดยสารเนี่ยเมา
แล้วตอนจะลงรถเนี่ยก็เลยบอกราคาเกิน
หนุ่มคนนี้เราได้คุยด้วยแล้วนะครับอายุยี่สิบสามปีนะครับ
บอกว่าที่เอาคลิปมาแชร์ในโลกออนไลน์เนี่ยก็ไม่ได้อะไรหรอก
เงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเขาก็จ่ายได้ถ้าเกิดว่ามันถึงราคานั้นจริง
เพียงแต่ว่าไม่อยากให้โชเฟอร์แท็กซี่
ที่ไปฉวยโอกาสกับผู้โดยสารเนี่ยทำแบบนี้
เพราะคนอื่นที่เขาตั้งใจทำมาหากินเนี่ยเขาต้องเดือดร้อนไปด้วย

เราก็ตกใจผมก็ร้อยห้าสิบได้ไงครับ
ก่อนผมขึ้นรถผมจำได้ว่ามันเป็นราคานี้ราคานี้

ว่ารถติดได้ไงฮะมันตอนนั้นประมาณตีหนึ่งกว่า
มันไม่มีรถแล้วแล้วคือแบบมันห่างจากห้องผมประมาณเจ็ดกิโล
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยมองซ้ายมองขวาก็เลยแบบเห็นน้องผู้หญิงคนนึงออกมาจากเซเว่นผมก็เลยแบบตะโกนเรียกให้เขามาช่วยแฟนผู้ชายเขาก็
เลยวิ่งวิ่งมาตามด้วยเขาก็เลยเริ่มเบาลงแท็กซี่อะครับเขาก็เลยแบบเริ่มเริ่มเถียงเราไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้เรามีคนมาช่วยแล้วอะไรประมาณนี้ครับ น่าจะร้อยห้าสิบครับใช่ครับเราก็ยอมให้เขาไปแล้วเขาก็แบบรีบไปแบบ แล้วเขาเก็บเงินเราวันนั้นเท่าไหร่
เรายังไม่ทันปิดประตูเขาก็รีบขับไปเลยอะไรประมาณนี้ครับ
เราไม่โอเคตรงที่เขาเห็นเราเมาเขาเห็นเราแบบขาดสติ
แล้วแบบเขาจะทำอย่างนี้เราก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับ

เราก็เลยแบบโพสต์แชร์ประสบการณ์
น้องเขาเรียกรถแท็กซี่เนี่ยจากร้านอาหารแถวบางใหญ่
ให้ไปส่งห้องพักที่บางบัวทองนะฮะ
ก็ฝากพี่แท็กซี่คันนี้ไว้ก็แล้วกันเนาะ

ใช่ค่ะคือน้องเขาบอกว่าเงินมันไม่ใช่จำนวนมากมายอะไร